ที่จะอุ่นเครื่องกับทีมไทยลีกออสตาร์นะครับ
ต้องขอขอบคุณทุกสโมสรที่ส่งผู้เล่นมาให้ใช้งานในเกมนี้
โดยส่วนตัวแล้ววางแผนที่จะให้ผู้เล่นทุกคนได้ลงสนามในเกมนี้ครบทุกคนครับ
เพราะเข้าใจดีว่าทุกสโมสรยังต้องมีโปรแกรมในลีกต่อ
อย่างไรก็ตามในเกมนัดนี้กุญซือทีมไทยลีกออสตาร์ก็ยืนยันว่า
จะเต็มที่กับเกมนัดนี้เพื่อให้ทีมชาติไทยได้ประโยชน์

เกมนัดนี้ทีมชาติไทยพบกับไทยลีกออสตาร์
จะแข่งขันในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เวลา สิบหกนาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

จากที่ประชุมให้การขึ้นทะเบียนนักเตะไทยลีก
ในเลขที่สองสามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่น
ทั้งหมดได้สิบคนส่วนผู้เล่นต่างชาติสามารถเปลี่ยนแปลงได้
คนนะครับสำหรับเหตุผลในการเปลี่ยนกฎการลงทะเบียน
เนื่องจากสถานการณ์ไม่ปกติจากไวรัสโควิด สิบเก้า
ทำให้การเดินทางเข้าประเทศของนักเตะต่างชาติ
ทำได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่หลายสโมสร
อาจจะถูกนักเตะเรียกค่าเหนื่อยที่สูงเกินจริง

จะหมดในสิ้นปีนี้ก็มีหลายคนนะครับ
ดังนั้นจึงมีมติให้สามารถเปลี่ยนแปลงผู้เล่นต่างชาติ
เป็นกรณีพิเศษได้ห้าคนในเฉพาะเลขที่สองของฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ
ส่วนรูปการณ์ต่อไปจะกลับไปใช้เหมือนเดิมครับ
คือเปลี่ยนแปลงได้แค่สองคนบวกนักเตะอาเซียนอีกหนึ่งคนนะครับ